ท่านผู้ชมครับมีหญิงสาวชาวไทยคนหนึ่งวัยยี่สิบแปดปีนะฮะ
เธอออกมาร้องขอความช่วยเหลือด้านคดีความจากทนายความนะฮะ
เพราะว่าถูกแฟนนุ่มที่เป็นชายชาวฝรั่งเศสทำร้ายร่างกาย
ถึงขั้นผลักตกคอนโดชั้นห้านะฮะ
ทุกวันนี้พิการเดินไม่ได้ผ่านมาสามเดือน
คดีไม่คืบหน้า ไม่ได้รับการเยียวยาอะไรเลย
เนี่ยครับเธอนั่งคุยอยู่กับทนายรณรงค์แก้วเพชร
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
จะเห็นว่านั่งวิวแชร์เลยนะครับผู้หญิงคนนี้ชื่อนางสาวสุนิสาเชิดสกุล
อายุยี่สิบแปดปี มาขอความช่วยเหลือให้ช่วยติดตามความคืบหน้าในคดี
ที่เธอถูกนายคริสเตียนฟิลิปทองชาร์กอายุสามสิบปี
เป็นชายชาวฝรั่งเศสที่เป็นอดีตแฟนนุ่มนี่ฮะ เสื้อสีดำคนนี้ครับ
ที่เธอเคยถ่ายรูปนั่งอยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับ นายคริสเตียนฟิลิป
ทำร้ายร่างกายเธอด้วยการผลักตกคอนโดชั้นห้าเมื่อวันที่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมา
จนเธอบาดเจ็บสาหัสนะครับเจ็บหนักเลยนี่ครับ
ภาพวันที่กู้ภัยไปช่วย เส้นประสาทบริเวณกระดูกสันหลังฉีกขาด
กระดูกสันหลังแตกลำไส้แตกซีดแตกกระดูกคอร้าว
และทุกวันนี้ต้องกลายเป็นอมภาษณ์ช่วงล่างทั้งหมด
ต้องนั่งวิวแชร์นะครับเดินไม่ได้
และยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาอะไรทั้งสิ้น

รวมถึงคดีความที่แจ้งความไว้กับตำรวจสพเมืองพัทยา

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณจิรายุทธ์บุญชู

คุยกับนางสาวสุนิสานะครับ

เธอนั้นเคยคบหากับนายคริสเตียน

ตลอดระยะเวลาที่คบกันก็มีทะเลาะกันบ้าง

ก็จะมีการทุบตี
แต่อาจจะไม่ถือว่าหนักมาก
เนื่องจากฝ่ายชายเองเป็นคนค่อนข้างขี้หึง

ก็มาจากปัญหาเดิมสาเหตุเดิม
คือเรื่องความหึงหวง

บอกว่าประมาณสามทุ่มครึ่งนะครับ

จะไปเอาเสื้อผ้าที่ห้องพี่สาว

เพราะว่าฝ่ายชายไม่ยอมให้เธอไป นี่ฮะ

จากการโต้เถียงก็กลายเป็นการใช้กำลัง
ถูกทำร้ายร่างกายด้วยการตบตีบีบคอ

เดินไปหยิบมีดมาเอามาจ่อที่คอของเธอนะฮะ
ขณะนั้นเธอตกใจมากกลัวมาก
ขณะเดียวกันก็พยายามเรียกให้คนเข้ามาช่วย

เกลี้ยกล่อมนายคริสเตียนให้ใจเย็นลง
นายคริสเตียนยอมวางมีดลง
แล้วระหว่างที่นายคริสเตียนเผลอ

หนีออกมาจากห้อง แล้ววิ่งไปที่ระเบียง
แต่นายคริสเตียนวิ่งตามมา
ทั้งเธอกับนายคริสเตียนต่างฝ่ายต่างพยายาม

ประตูระเบียงของห้องพักที่คอนโดนะครับ
สุดท้ายแล้วเธอทนแรงของนายคริสเตียนที่ดันประตูกันอยู่ไม่ไหวครับ
คริสเตียนก็เปิดประตูมาได้
แล้วก็ชนเธอจนตกจากระเบียง

ก็ไม่รู้ว่าตั้งใจชนหรือว่าจะพุ่งชนหรือว่าจะจังหวะพุ่งออกมาแล้วชนเนี่ยนะฮะ
แต่เอาเป็นว่าเธอตกระเบียงชั้นห้านะครับ
มีทีมกู้ภัยเข้ามาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล

ใช้เวลารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลยี่สิบเอ็ดวัน
ผ่าตัดใหญ่ไปสองครั้ง
กระทั่งมีหมอมาบอกกับเธอว่ามีโอกาสเพียงแค่ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่เธอจะกลับมาเดินได้
ซึ่งตอนนี้ต้องกลายเป็นคนพิการ และไม่สามารถเดินได้ตลอดชีวิต
คืออึ้งอึ้งแต่แบบช็อก แต่ก็คิดว่าเอ้ย เดินไม่ได้จริงเหรอหมออำเล่นหรือเปล่าอะไร
ตอนแรกก็คิดแล้วก็ลองจับขาดูจริงไม่มีความรู้สึกอะไรเลย
คือลำบากค่ะพี่ลำบากลุกนั่งเองลำบากกินข้าวห้องน้ำอะไรลำบาก
เปลี่ยนเสื้อผ้า ใช้ชีวิตประจำวันของตัวเองคือลำบาก
คือพี่ต้องมาอุ้มทานข้าวอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าบางทีก็แม่อย่างนี้
ทางด้านพี่สาวของคนเจ็บนะคะก็บอกกับทีมข่าวว่า
หลังจากน้องสาวบาดเจ็บกลายเป็นคนพิการไปตลอดชีวิต
ตัวเองกับแม่ออกจากงานเลยค่ะก็ต้องมาดูแล
หลังเกิดเหตุแฟนนุ่มชาวฝรั่งเศสมาเยี่ยมแค่ครั้งเดียวอะ
อบเงินช่วยเหลือนะ แต่มอบเงินช่วยเหลือแค่หกพันบาทอะ
พิการตลอดชีวิตให้เงินช่วยเหลือแค่หกพันอะ
ที่ตกลงกันไว้ ว่านายคริสเตียนจะเป็นคนรับผิดชอบทุกอย่าง
แต่สุดท้ายปฏิเสธความรับผิดชอบทุกอย่าง
แล้วก็บอกว่าก็ไม่ได้ผลักนี่
ก็ไม่ได้ผลักให้ตกระเบียงไปนี่ตกไปเอง

ส่วนเรื่องคดีความนะคะก็เคยแจ้งความกับตำรวจสพเมืองพัทยาไปแล้ว
แต่ดูเหมือนว่าเรื่องมันจะไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่
ก็เลยออกมาร้องเรียนอยากจะให้คดีมันคืบหน้ามากกว่านี้หน่อย
เราอยากให้เขารับผิดชอบหน่อย
เพราะว่าไม่ว่าจะถามอะไรไปก็พูดยืนยันคำเดียว
คือแบบคือไม่รับผิดชอบไม่สนใจเลย
นี่มันเป็นหน้าที่ของเธอกับแม่นะที่จะต้องดูแลน้องเธอ
เราก็เลยคิดว่าอ้าวแล้วก่อนหน้านี้พวกคุณอยู่ด้วยกัน

ทำไมผลักปัญหามาให้ญาติพี่น้องอะ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรบอกว่า
เรื่องนี้เนี่ยมันก็ต้องดูประเด็น
ว่าตอนเกิดเหตุที่เกิดที่ตรงระเบียงเนี่ยนะฮะ

ถ้าผู้เจ็บถูกผลักหรือว่าพุ่งมาชนจนตกลงไปจริง
อันนี้คือข้อหาพยายามฆ่า
แต่ต่อให้เป็นอุบัติเหตุไม่ได้ตั้งใจอะไรก็แล้วแต่
แต่มันก็มีจุดเริ่มต้นมาจากนายคริสเตียนทำร้ายร่างกายเขา

แต่ว่าขณะนี้ทนายรณรงค์บอกมันก็ลำบากแล้วล่ะ
เพราะว่าตำรวจสพเมืองพัทยาที่ฝ่ายหญิงสาวเขาไปแจ้งความเอาไว้

ตอนนี้นายคริสเตียนบินกลับไปฝรั่งเศสแล้ว
ก็ต้องพาผู้เสียหายไปร้องขอความเป็นธรรมที่กองปราบ
เพื่อให้ติดตามตัวมาดำเนินคดีมารับผิดชอบ
เยียวยาชดใช้ความเสียหายที่เกิดขึ้น ค่ะ